ถ้านับจนถึงวันนี้ครบหนึ่งเดือนพอดีครับ
ที่คนไทยทั้งประเทศได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งไปแล้ว
แต่ณจนถึงวันนี้กรกตก็ยังไม่มีการประกาศรับรอง
ผลการเลือกตั้งเลือกสอสออย่างเป็นทางการทำให้ยังไม่สามารถเปิด
สภาได้ไม่สามารถโหวตเลือกนายกและจัดตั้งรัฐบาลได้ หลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็นว่านี่เป็นการยื้อเวลาซื้อเวลาเพื่อกระทำการบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือไม่
แต่ว่าการทำแบบนี้ไม่ส่งผลดีกับใครทั้งนั้น
แม้แต่กรกตเองรวมทั้งประชาชนและประเทศชาติด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ครบหนึ่งเดือนเต็มหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษ
ที่ประชาชนรอคอยและคาดหวังจะได้เห็นรัฐบาลใหม่ ที่มาจากเสียงของประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนมากที่สุด
ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย

ความต้องการและความคาดหวังของประชาชน
ต่างไม่ได้รับการตอบสนองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบ
ตรงกันข้ามเป็นหนึ่งเดือนที่สับสนวุ่นวายสารพัดปัญหา
มีความพยายามหาช่องเล่นงานผู้ชนะ
ทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็รู้ดี
จึงใช้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า
ขึ้นไปขอบคุณประชาชนชาวลำปางและลำพูน
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาครั่งของพลพักด้อมส้ม
การขึ้นเหนือครั้งนี้นอกจากต้องการจะขอบคุณแล้ว
ยังต้องการตอกย้ำให้เหล่าด้อมส้มทั้งหลาย

น่ายการเมืองเพราะถ้าเบื่อการเมืองเมื่อไหร่ชัยชนะจะเปลี่ยนมือ
คนว่าถ้าเราเบื่อการเมืองเมื่อไหร่ พวกเขาชนะทันที
นี่คือกุศโลบายของคนที่มีอำนาจ
ที่จะทำให้การเมืองสกปรกที่สุด
ทำให้การเมืองซ้ำซากที่สุด
ทำให้การเมืองน่าเบื่อที่สุด
ถ้าท่านเบื่อการเมืองเมื่อไหร่

จะยอมกันเหรอครับ พี่น้องจะยอมกันเหรอครับ พี่น้องจะยอมกันเหรอครับ
ฏิเสธไม่ได้ว่าหลังการเลือกตั้งที่ฝ่ายอำนาจเก่า
พ่ายแพ้ฝ่ายประชาธิปไตยอย่างหมดรูป
แต่กระบวนการวางยาเตะตัดขาเก็บทุกเม็ดเล่นทุกดอก
ไม่ให้อีกฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างง่ายดาย
แม้จะมีหลายกลุ่มหลายองค์กรเรียกร้องให้กรกต.
เร่งประกาศผลการเลือกตั้งสอสออย่างเป็นทางการให้ครบ
เพื่อให้เปิดประชุมสภาและเลือกนายกรัฐมนตรี
จะได้มีรัฐบาลใหม่โดยเร็ว
เพราะประเทศชาติมีสารพัดปัญหาที่รอการแก้ไขอยู่
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากหน่วยงานที่ท่านเรียก
ทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่จะทำให้การประกาศผลสามารถทำได้ไม่ควรจะนานขนาดนี้นะครับ

ยิ่งนานก็จะยิ่งก่อให้เกิดความอึดอัด
แล้วก็เคลือบแคลงสงสัยของประชาชนนะครับ
กรกตยื่นนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งก่อให้เกิดความอึดอัด
และเคลือบแคลงสงสัยจากประชาชนมากขึ้นเท่านั้น
ว่ากำลังทำเพื่อประโยชน์ของประเทศ
หรือกำลังหาวิธีพิษดารเหมือนกับที่เคยคิดสูตรคำนวณสอสอปัดเศษ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนทำให้พรรคเพื่อไทยตกสวรรค์มาแล้วหรือไม่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน